คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตยังเดินหน้าต่อนะฮะเรื่องการแฉ ทุนจีนสีเทา
ก่อนหน้านี้คุณชูวิทย์เคยบอกว่าทุนจีนสีเทาที่เข้ามาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทยนะ
ผับศูนย์เหรียญมีบ่อนมียาเสพติด แก๊งคอร์เซ็นเตอร์บัตรประชาชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันมีอยู่ห้ากลุ่มใหญ่ที่เป็นนายทุน หนึ่งในนั้นคือนายตู้ห่าวนะ ค่ะ
ล่าสุดวันนี้ คุณชูวิทย์เอาข้อมูลหลักฐานไปให้รองผบตรบิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
ว่าตู้ฮาวหนึ่งในแก๊งทุนจีนสีเทาเนี่ยนั่งเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวหนีไปแล้ว
แล้วเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวลำนี้เนี่ยซื้อมาจากอดีตนักการเมืองคนหนึ่ง
ในพื้นที่โคราชในราคาสองร้อยล้านบาทนะฮะ
คือนายตู้ห่าวเนี่ยหนี โดย private jet
สังเกตได้จากตัวหาง ซึ่งมีการเปลี่ยน
นี่เป็น หลักฐานที่คุณชูวิทย์นะฮะนำมามอบให้กับรองผบตรนะครับ
โดยบอกว่าเป็นหลักฐานเกี่ยวกับ กลุ่ม ทุนจีนสี เทานะโดย เฉพาะนาย ตู้ห่าว นะครับ สังเกตได้จากตัวหาง ซึ่ง มีการ ขด
ที่ตอนนี้ หนีไป แล้วนะหนีไปตั้งแต่เช้า ตรู่ของวันที่ยี่สิบหก ตุลาคม จากเดิม เนี่ย เอช เอส แอลเป็นเอชเอส
ด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวนี่ฮะข้อมูลนี้ก็นำมามอบให้กับ
รองพบตรพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล
เพื่อนำไปเป็นข้อมูลในการปราบรามกลุ่มในทุนต่างชาติ
ที่มาทำธุรกิจผิดกฎหมายในไทย
คุณชูวิทย์บอกว่าเครื่องบินเจ็ตลำนี้นะครับ
ตู้ห่าวเนี่ยซื้อต่อมาจากอดีตนักการเมืองคนหนึ่ง
โด่งดังในพื้นที่นครราชศรีมา
ในราคาสองร้อยล้านบาท
หลังจากซื้อมาแล้วเอาไปจอดไว้ที่ศูนย์ฝึกการบินพลเรือน
โดยคาดว่าต้องมีเจ้าหน้าที่ให้ความช่วยเหลือในการให้มาจอด
เพราะปกติแล้วเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวเนี่ย
มันต้องไปจอดในที่เอกชน แล้วค่าเช่าจอดมันก็หลายแสน
และจากการตรวจสอบเนี่ยไม่พบรายชื่อในบันทึกการบินด้วย
แต่คุณมาจอดในศูนย์ฝึกการบินพลเรือนได้ยังไง
เลยเชื่อว่าตู้ห่าวเนี่ยต้องใช้อิทธิพลที่ผัวพันไปถึงเจ้าหน้าที่กับนักการเมือง
ลำนี้ซื้อมาจากนักการเมืองใหญ่ที่โคราช นะครับ
แล้วก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นชื่อเขา ใช่ครับ
ซึ่งโดยปกติเนี่ยถ้าวันที่ ยี่สิบหก ตุลาเนี่ยซึ่งเป็นวันเกิดเหตุ
การบินเครื่องบินพวกนี้เขาต้องแจ้งตารางการบินล่วงหน้า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ไม่ใช่ปุ๊บปั๊บเรียกเป็นแท็กซี่

ส่วนรองผบตรนะครับบอกว่าตอนนี้ตำรวจยังคงเดินหน้าปราบรามกลุ่มธุรกิจ
ให้ไปตรวจสอบหมู่บ้านที่เกี่ยวข้องกับผู้กระทำผิดที่เป็นแก๊งชาวจีนนะที่ก่อนหน้านี้ก็เค
ไปตรวจพบนะครับว่ามีคนลักลอบมาทำธุรกิจผิดกฎหมายเดี๋ยวจะดูว่ายังมีใครไปทำผิดไปซุกซ่อนหลบซ่อนอยู่หรือเปล่า
เพื่อจะได้สืบสวนขยายผลเชื่อมโยงความผิดที่สามารถดำเนินการยึดทรัพย์ได้ต่อไป ก็รับไว้ที่ ตอนนี้

ติธรรมแล้วก็สารอาญา โดยบอกว่าจะมีข้อมูลโดยเฉพาะเป็นพิเศษ ค่ะ
สำหรับคุณสันทนประยูรรัฐ อดีตในตำรวจสันติบาลด้วย
เดี๋ยวรอดูว่าสัปดาห์หน้าจะมีอะไรต่อ ค่ะ